เขาบอกอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน

บอกโอ้ยมีคนมาขอดูพระ
จะมาขอเช่าราคาหลักแสน
ก็คุยกันตกลงกันเรียบร้อยมีการต่อรองอะไรกัน
โอ้อะลุงป่ะเดี๋ยวทำไมรู้ไหม
ไปกับพวกเราไปกับผม
ผมจะพาลุงไปถ่ายเอกสารบัตรประชาชน
จะได้เอามายืนยันว่าลุงพระเนี่ยลุงไม่ได้ขโมยใครมา
พอไปเสร็จแล้วยังไงลุงลงไปถ่ายเอกสาร
ไปเลยฟิวไปเลยค่ะพร้อมพระเครื่องของลุงค่ะ
คุณลุงสุรพลกล่อมกำเนิดอายุห้าสิบแปดปี
ผู้เสียหายร้องสื่อเลยแหละช่วยลุงด้วยเถอะ
ผู้ชายสองคนมาหาลุงที่บ้านมาขอดูพระเครื่อง
แล้วยังไงนะลุงบอกโอ้โหสองคนลักษณะเนี่ยน่าเชื่อถือมากเลย
มาตีสนิทชวนคุยหลายเรื่องเลยลุงเลยเอาพระเครื่องมาให้ดูสามองค์
มีพระสมเด็จวรคังพระเหรียญหลวงปู่ม่วงวัดบ้านทวน
เป็นอดีตเกจิดังที่มีชื่อเสียงเรื่องพุทธคุณ
และพระเหรียญหลวงปู่เปลี่ยนนะคะรุ่นแรกปีสองสี่เจ็ดสอง
ของวัดใต้เกจิชื่อดังเมืองกาญจนบุรี
พอเห็นพระเท่านั้นโอ้ไอ้หนุ่มสองคนนั้น
มันขอซื้อเลยขอเช่าเลยบอกเนี่ยเสนอราคาไป
ลุงก็เสนอราคาไปสองแสนเขาต่อรองเหลือแสนห้าได้ไหมลุง
ก็เลยอาจตกลงกันที่แสนห้าหลังจากนั้นมีการขอบัตรประชาชน
ไปถ่ายเอกสารอย่างที่เล่านั่งรถออกไปกับเขาไปถึงร้านถ่ายเอกสาร
พอลุงลงไปลุงก็ลืมคิดไงคุณคิงครับ
ว่าเอาพระไว้กับผู้ชายสองคนบนรถ อืม
ลุงลงไปปุ๊บรถไปเลยค่ะเรียบร้อย
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สพพนมทวนคดีไม่คืบ
ลุงบอกเครียดมากตอนนี้ค่ะ
ก็บอกให้ผมลง แล้วก็ไปถ่ายบัตรประชาชนมา
แต่ผมก็ไม่แน่ใจแล้วถามว่ากล้องวงจรปิดบ้านได้เปิดหรือเปล่า
อ๋อมันถาม ถามครับแต่ผมก็จะถ่ายทะเบียนรถ
มันแสดงเหมือนว่าไม่ไว้ใจกัน อืมตอนแรกลุงก็คิดด้วยนะ
บอกจะขอถ่ายทะเบียนรถมันว่าลุงอีกบอก
ไม่ไว้ใจกันอย่างเงี้ยอะลุงก็เลยอะโอเค
ถ้างั้นก็ลงไปถ่ายเอกสารก็เรียบร้อยเลยค่ะ
ลุงสุรพลบอกอยากเตือนภัยแล้วกันนะ

มันมาในรูปแบบนี้ก็มีเอาเงินมาล่อก่อนว่า
จะมาเช่าพระกันจริงสุดท้ายเชิดหนีไปหมดเลยค่ะ
ขอให้จับให้ได้เร็วนะครับเช่นเดียวกันกับเหตุ